เมื่อกี้ผมเพิ่งแถลงข่าวสดร้อนยังอุ่นอยู่เลย
แล้วเพิ่งมานี่เลยนะมาต่อ นี่เลยนะ แล้วก็มา ที่ไทยรัฐนี่เลย
เดี๋ยวจากไทยรัฐนี่ผมก็ต้องไปอีก อ่าผมต้องไปหาหนทางที่จะล้มผบชนคนนี้ให้ได้ ไปไหนฮะ
เพราะว่าผมในฐานะประชาชนผมไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวคุณฟังหลักฐานผม

และการกลุ่มสำนวนไว้ทั้งหมดเนี่ยไม่ทำความจริงให้ปรากฏ
ไม่ตั้งข้อหาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เหตุที่ผมพูดอย่างนั้นไม่เป็นไรคุณภาคภูมิคุณใจเย็นนั่งฟังผมนิดเดียว
ผมกำลังอ้าปากค้าง ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านปัจจุบันเนี่ยเหรอ นั่งฟังผมที่เดียวท่านผู้
ให้เป็นธรรมแน่นอน ทิติ แสงสว่างนี่แหละนะถ้าคุณให้ทิติแสงสว่างเข้าเครื่องจับเท็จ ที่กำลังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยนะ
นะคุณทิติแสงสว่างไปจุดทูบสามดอกที่วัดพระแก้ว
และบอกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่เป็นความจริง เพราะที่ผมได้เนี่ยผมไม่ใช่มั่วมาครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณดูมันมาจากทีมของเขาเองที่เขามานั่งร้องไห้กับผมเมื่อคืน
ว่าไม่กล้าเพราะอนาคตเขายังอีกไกล
อีกยี่สิบสามสิบปีเขาไม่รู้ว่าถ้าเกิดเก็บเรื่องนี้ไว้เนี่ย

ดังนั้นข้อมูลที่ผมได้เนี่ยคุณภาคภูมิ
ไทยรัฐเนี่ยแหละสิทธิ์เก่าไทยรัฐ
ผมอยู่ไทยรัฐเนี่ยผมจะเอาข้อมูลมาให้คุณดู
หลังจากที่ผมแถลงข่าวไปแล้วนะครับ
ให้คุณดูว่าเอออย่างนี้คุณว่าจริงไม่จริง
คือคือเปิดเปิดหัวมาตรงนี้นี่นี่คุณชูวิทย์พูดนี่เรื่องใหญ่มากเลยนะ

เอาเดี๋ยวทุกผู้ชมรอฟังว่าข้อมูลที่คุณชูวิทย์กำลังจะเปิดเผยจะ
จะพูดเพิ่มเติมคืออะไรแต่ว่าผมขอขอนิดเดียวตรงนี้ก่อน
นายกต้องไปจัดการให้หมดแล้วก็ เนี่ยกลุ่มทุนจีนสีเทาที่บอกตอนนั้นมีห้ากลุ่มใช่ไหม อ่า ครับ ครับ
ก็ถูกดำเนินคดีถูกอะไรกันว่ากันไป โดยเฉพาะตู้ห่าว ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราคุยกันไปแล้วเนี่ย

คือมีตำรวจไปขยายผล รองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ก็ไปจับกลุ่มห้าเสือนี้ขยายไปถึงพวกมูลนิธิพวกวีซ่าเกมูลนิธิผีสมาคมเถื่อนอะไรต่างๆขยายผลพบเงินสดพบคอนโด หรูพบบ้านหรูอืมครับ
แต่กระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ย คุณภาคภูมิต้องเข้าใจว่ามันเป็นเพียงจุดที่เกิดจากจิ้งหลิงขยายออกมา
ขยายออกมาจิ้งหลิงใช่ไหมท็อปวันใช่ไหมขับวันใช่ไหมเบบี้เฟสใช่ไหมอ่าสเปซพัทใช่ไหม
กระบวนการนี้เป็นกระบวนการจีนสีเทาซึ่งผมเป็นคนตั้งชื่อนี้เองว่าจีนสีเทา
ทำไมผมพูดอย่างนั้นก็ ผมบอกว่าจีนเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลจำนวนคนเนี่ยมากมาย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนถ้าเกิดมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เท่ากับประชากรประเทศไทยเลยเจ็ดสิบล้านสมมุติละกันมีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สิบสี่ล้านอยู่ดี ครับครับ
ดังนั้นคนต่างๆเหล่านี้เข้าไปเวียดนามเข้าไปเขมรเข้าไปลาวและเข้ามาไทยเข้ามาฟิลิปปินส์ทำไมถึงเข้ามาประเทศต่างๆเหล่านี้ทำไมไม่ไปสิงคโปร์บ้างวะทำไมไม่ไปออสเตรเลียบ้างวะ แต่ปรากฏว่าพวกนี้มาที่ประเทศที่มีระบอบ
อ่าใช่ไหมตู้ห่าวใช่ไหมเปิดโมเดิร์นเจมโอ้โห ยืนกันเรียงนักการเมืองนายตำรวจใหญ่ถูกไม่ถูก
นี่คือบริษัทหนึ่งของเขา หนึ่งในบริษัท นี่คือ หนึ่งในบริษัทของเขาใช่ไหมรถยนต์ห้าร้อยคันที่รับบริการกับ โรงแรมต่าง
ใช่ไหมโรงแรมของเขาดีวลักษณ์สี่ร้อยห้อง
ผมถามคุณภาคภูมิถามผู้ชมไทยรัฐ
ถ้าเกิดคนทำมาหากินสุจริตระยะเวลาห้าปีสิบปี
มันจะขยายตัวได้ใหญ่อย่างนี้เหรอ?
คือวันที่ตำรวจไป ไปกวาดล้างคือตู้ห่าวเนี่ยเดินเดินมามอบตัวก่อน
แต่เขามีคดียาเสพติดที่ถูกแจ้งข้อหาไว้
ต้องใช่ไหมมีคดียาเสพติดสามข้อหา

หลิงนี่แหละครับเอาจิ้งหลิงขยายผลนี่แหละครับ
และพบชนคนนี้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
แล้วตำรวจเนี่ยไปขยายผลเรื่องบ้านอะไรของเขาต่างนานา
มันทำให้เห็นว่าโอ้โหทรัพย์สินของเขาเยอะแยะไปหมด
มีบริษัทอีกเท่าไหร่สี่สิบบริษัทได้มั้ง
ถูกต้องแล้วทำไมถึงไม่ตั้งข้อหาฟอกเงิน

ระวังนะว่าตู้เห่าจะหลุดคดี
ก็คือคือมันยังไงหมายมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตู้ ห่าวจะหลุดดูดู ตรงนี้ครับ
ดูตรงนี้ครับคุณภาคภูมิดูตรงนี้นิดหนึ่ง
ตรงนี้คือตู้เห่าที่โดนจับเรื่องตั้งข้อหาคดียาเสพติด
แต่คดียาเสพติดนั้นมันอ่อนเหตุที่มันอ่อน
ผมพูดด้วยปากเปล่าไม่ใช่พยาน
คุณเป็นใครรอปภที่คุณจับมาแล้วคุณก็ปล่อยตัวไป

รถยนต์หรูที่รองหมาเอาไปเคยตรวจสอบหรือยัง

เสร็จแล้วผู้ต้องหาคุณให้รองคมภัยพาตัวออกไป
ระหว่างไปฝากขังศาลปรากฏว่าคุณปล่อยตัวลงกลางทาง
แล้วใช่ไหมหลักฐานอื่นเนี่ยคุณมีไหม
เพราะว่ายาเสพติดคุณภาคภูมิท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่า
มันหนักมันเป็นโทษประหารโทษตลอดชีวิต
สารท่านจะต้องมีหลักฐานพยานที่มั่นคง

ซึ่งจริงเนี่ยมันต้องตั้งคู่กับอะไรครับข้อหานี้

ต้องตั้งข้อคู่กันกับข้อหาฟอกเงิน

ไม่เห็นต้องดู ธนาคารดูเส้น
ทีนี้ผมเอาเรื่องนี้มาให้คุณว่า

คือคือวันที่ตำรวจไปจับผับ

แล้วก็มีที่คุณชูวิทย์บอกเป็นผับศูนย์เหรียญอะไร

แต่คิดย่ามใจคิดว่าจะไปจับบ่อน

คือตู้ห่าวเนี่ยเป็นเจ้าของ

สมมุติแล้วกันว่าผมเป็นเจ้าของแล้วลูกน้องผมทำ เพราะ

แล้วผมจะไปดูได้ยังไงคุณมีหลักฐานอะไรว่าผมขายยา

ถึงอยู่ก็ไม่อยู่แล้วล่ะไม่มีหลักฐานว่าอยู่
ไล่ไปไล่มาก็เลยออกหมายจับออกข้อหาตู้ห่าวคดียาเสพติด

แล้วก็เนี่ยพวกนี้ที่คุณชีวิตไล่มาเนี่ยคือสิ่งที่มันอยู่ในพื้น
ส่วนที่ส่วนที่มันอ่อนส่วนที่ที่ทำให้พญาหลักฐานเนี่ยหายไป
เช่นผู้ต้องหาหายไปรถหายไปหลักฐานหายไปพยานกลับคำ
นี่คือสิ่งที่ทำให้คดียาเสพติดเนี่ยอ่อนเมื่ออ่อนโทษดูหนักจริง
โอ้โหประหารโอ้โหตลอดชีวิตดูหนักจริงแต่ไปไม่ถึง
เหตุที่ไปไม่ถึงก็คุณไม่มีพยานหลักฐานว่าในตู้เห่าอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตู้เห่าเกี่ยวข้องกับยาไม่มีสักอย่าง ถ้ามีอะไร
ถ้าตู้ห่าวหลุดหลุดยาเสพติดเขาก็เขาก็หลุดเลย
ถ้าเขาหลุดยาเสพติดนะท่านผู้ชมครับทรัพย์สินทั้งหมดก็ต้องคืนให้กับตู้ห่าว
เพราะว่าเขาไม่ผิดยาเสพติดนี่ครับ ที่ว่าไปตรวจไปเจอโอ้โหบ้านใหญ่โต
ต้องคืนเขาหมดต้องคืนเขาหมดแต่ปัญหาก็คือยาเสพติดเนี่ย
การตั้งข้อหาก็จะมาตั้งคู่กับมูลฐานฟอกเงิน
ก็คือการฟอกเงินซึ่งเป็นเข้ายี่สิบเก้ามูลฐาน
มูลฐานพนันออนไลน์เกินห้าล้านโดนตั้งฟอกเงิน
ยาเสพติดคุณโดนฟอกเงินอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าข้อหานี้ไม่มีปรากฏ
มีแต่ข้อหานี้ ทำไมไม่มีปรากฏ
อ้าวนั่นน่ะสิคุณถามผมว่าทำไมปรากฏ
ก็เพราะว่าข้อหานี้มันโดนแน่นอนไงครับ
ฟอกเงินเนี่ยในกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยหมายความว่าแค่คุณวางแผน
แค่คุณคิดขับรถไปจะไปเอายาเนี่ยคุณโดนแล้วโดยที่คุณไม่ต้องมียาอยู่กับมือ
แต่อย่างนี้คุณต้องมียาอยู่กับตัว
นี่คือเหตุผลที่ว่าเขาจัดการตัวใหญ่ไม่ได้
และกฎหมายยาเสพติดก็เลยออกใหม่ในปี สองพันห้าร้อย
ว่าถ้าคุณแค่คิดแค่วางแผนขับรถไปโดยที่คุณไม่มียา
คุณก็โดนแล้วทีนี้คุณดูข้อหาฟอกเงินนิดเดียว
ผมพูดให้คุณภาคภูมิเพราะว่าข้อมูลมันสำคัญ

ข้อหาฟอกเงินเนี่ยโดนดูน้อยจริงโดนหนึ่งถึงห้าปี

คุณเห็นไอ้โป้ไหมไอ้โป้โดนไปกี่ปีห้าสิบปี
โป้อานนท์ห้าสิบปีพนันออนไลน์

ถามว่ายาเสพติดคุณไม่ตั้งฟอกเงิน
ฟอกเงินการโอนเงินครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือกรรมหนึ่ง
โอนเงินสองครั้งก็สองกรัมสามครั้งก็สามกรัม
ถ้าเกิดคุณโอนไปสิบครั้งครั้งละห้าปี
โดนไปห้าสิบปีแล้วทรัพย์สินถูกยึดหมด
ทีนี้ผมกำลังจะเข้าไปถึงกระบวนการฟอกเงิน

เอาล่ะเขาฟอกกันโดยที่ผ่านจากจิ้นหลิง
เนี่ยที่คุณมากล่าวหาอย่างนี้นะอ่าพบชนเนี่ยเขาเป็นระดับ
พลตำรวจโทนะ คือคือถ้าเขามีหลักฐานเขาก็จะแจ้งไปแล้วหรือเปล่า
เพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรหรือเปล่าเขาถึงแจ้ง หลักฐานอยู่นี่ครับ
หลักฐานตรงนี้เนี่ยเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
คุณชูวิทย์ผมขอพักแป๊บเดียว หลักฐานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ได้
หลักฐานชิ้นเดียวเลยครับ แล้วไม่ใช่ หลักฐานจากผมนะท่านผู้ชมครับ ช่วงหน้ากลับมา
หลักฐานจากทีมของพบชนเอง
ที่เมื่อวานเนี้ยไอเด็กใน ผมไม่บอกชื่อนะ ในร้อยในพันเนี่ยเอาพ่อแม่มาแล้วนั่งร้องไห้กับผมถึงเที่ยงคืนครับ อย่างนั้นเลยเหรอ?
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง